คุณผู้ชมคะมาดูความคืบหน้าเรื่องนี้ค่ะ
สืบเนื่องจากบ่ายสองโมงเมื่อวาน
เจ้าหน้าที่ที่อำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยได้รับแจ้ง
ว่าพบทารกแรกเกิดสายสดือยังติดอยู่เลย
ถูกเอาไปทิ้งอยู่ในสวนนะคะ
ชาวบ้านเขาไปเจอแล้วเขาก็แจ้งเจ้าหน้าที่

ก็นำตัวส่งโรงพยาบาลตอนนี้อยู่ในความดูแลของโรงพยาบาล
จากการตรวจสอบขยายผลรู้ตัวคนที่เป็นแม่แล้วก็เอาเด็กมาทิ้งนะคะ

คือคาดว่าเป็นผู้หญิงอายุสามสิบแปดปีคนนึงที่มีลูกมาแล้วสี่คน
แต่ว่าสามีเนี่ยติดคุกอยู่ในเรือนจำมาสองปีแล้ว
ระหว่างที่สามีติดคุกเธอท้อง
แล้วทางครอบครัวของสามีก็สงสัยว่าท้องหรือเปล่าพยายามจะถาม
เธอก็ไม่กล้าบอกเพราะไม่รู้ว่าแอบไปคบกับผู้ชายคนอื่น

แล้วคาดว่าไปแอบคลอดแล้วก็ทิ้งเด็กเอาไว้
มีคลิปเหตุการณ์ที่ชาวบ้านเขาถ่ายเอาไว้ได้นะฮะ
ตอนที่ไปเจอใหม่ใหม่ใช่ไหม อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวลองดูหน่อยนะฮะ
เนี่ยค่ะ
ทิ้งไว้ในกระท่อมหลังนี้นะคะกลางสวนยางพารา
ท้ายหมู่บ้านโนนสวรรค์ตำบลเขาหลวงอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลย
แม่ร้องเสียงดังจังเลยหนูเอ้ยเสียงดัง แข็งแรง ดีจัง ใช่ ค่ะ

คนก็เลยเข้าไปช่วยนะคะสายสดือยังติดอยู่เลยคุณผู้ชม
เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลขอนแก่นก็เลยไปช่วยนำตัวเด็กส่งโรงพยาบาลวังสะพุงนะคะ
ทีมข่าวของเราก็ตรวจสอบไปที่ห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาลเจ้าหน้าที่บอกว่าโรงพยาบาลได้รับเด็กทารกคนนี้เป็นเพศชายค่ะ
แล้วก็ดูแลในเบื้องต้นแล้วนะคะแต่ว่าส่งต่อไปที่โรงพยาบาลเลย
แม่เด็กเนี่ยเบื้องต้นตอนนี้ตำรวจสภ.วังสะพุงบอกว่ารู้แล้วว่าเป็นใคร
เป็นผู้หญิงชื่อว่านางหยาดฝนขอสงวนนามสกุลนะคะอายุสามสิบแปดค่ะ
ตำรวจไปถึงบ้านตามไปถึงบ้านเลยค่ะบ้านของผู้หญิงคนนี้อยู่ห่างจากกระท่อมที่ทิ้งเด็กอะ
ประมาณสี่กิโลนะคะไปเจอกับ พี่สาวของสามีผู้หญิงคนนี้
อายุสี่สิบเอ็ดนะคะพี่สาวสามีเนี่ยเขาเล่าให้ฟังว่าน้องสะพ้ายคนนี้
อยู่กินกับน้องชายเขามีลูกกันมาสี่คนแล้วค่ะ ครับ
คนโตอายุสิบสองคนเล็กสุดเนี่ยสองขวบแต่ว่าน้องชายเนี่ยถูกจับติดคุกมาสองปีแล้ว
แต่น้องสะพ้ายอยู่ดีท้องใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น
ญาติของสามีของผู้หญิงคนนี้นะก็ถามตลอดนะว่าท้องหรือเปล่า
ถามน้องสะพ้ายอะครับทำไมดูท้องใหญ่ขึ้น
น้องสะพ้ายปฏิเสธค่ะไม่ยอมบอกว่าท้อง อืม
มารู้ว่าท้องแน่เลยก็คือเมื่อช่วงเดือนก่อน
ก็เลยคาดว่าน้องสะพ้ายนี่แหละกลัวว่าสามีจะรู้ว่ามีชู้
ระหว่างที่ตัวสามีอยู่ในคุกแล้วก็ท้องก็เลยแอบไปคลอดเอง
แล้วก็ทิ้งเด็กเอาไว้ในกระท่อมกลางสวนซึ่งวันนี้ตัวสามีของผู้หญิงคนนี้
พ้นโทษออกมานะคะเพราะว่าได้รับอภัยโทษ
แต่ตัวผู้หญิงยังคงหนีอยู่อะค่ะ เริ่มต้นก็คือว่าน้องสะพ้ายนะคะ
มาอยู่มาอยู่ที่บ้านแล้วสามีค่ะไปติดคุกอยู่สองปี
แล้วแกเกิดท้องขึ้นมาค่ะ เกิดท้องขึ้นมาแล้ว
กลัวทางบ้านรู้หรือเปล่าเพราะว่าเพราะว่าสามีไปติดคุกแล้วตัวเองท้องอะ
ไม่รู้ว่าเป็นลูกใครอย่างเงี้ยแกกลัวทางทางแม่กับทางน้องชายรู้ว่าเป็นท้องไม่มีพ่ออย่างนี้เปล่าคะ
ครับแล้วแกมามีมาปรึกษาอะไรไหมครับ
ไม่มีค่ะถามว่าถามว่าท้องไหมเขาก็บอกว่าไม่ท้องเขายืนยัน
คือเขาเขายืนยันตลอดว่าเขาไม่ท้องอะค่ะคือว่าไม่ท้อง
แต่แม่ก็สงสัยอยู่แล้วว่าท้องเพราะว่าท้องเขาเริ่มโต
อืมคือทางญาติของสามีเนี่ยนะคะเขาบอกว่า
คาดว่าตัวผู้หญิงคนนี้ทำคลอดเอง หลังจากนั้นก็น่าจะซ่อนอยู่แถวแถวนั้น ครับ
แต่ไม่กล้ากลับบ้าน คือตั้งแต่เมื่อวานเนี้ยที่พบเด็กถูกทิ้งอยู่นะคะ อืม
ชาวบ้านคนในหมู่บ้านเขาช่วยกันตามหานะ
พบเด็กตอนประมาณบ่ายสองโมงนะคะช่วยกันตามหาทั้งคืนอะ
ไม่เจอตัวแม่ไม่เจอตัวผู้หญิง ไม่เจอเลย
ทีนี้ถ้าถามว่ากรณีแม่ทิ้งลูกแบบนี้ค่ะจะถือว่าเป็นความผิดไหม
บทลงโทษจะเป็นยังไงทางพันธุ์ตำรวจเอกสำเนากรุยกระโทก
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรวังสะพุงบอกว่าคดีนี้นะคะ
ชุดสืบสวนสอบสวนลงพื้นที่รู้แล้วว่าเป็นใคร

ตามประมวลกฎหมายอาญานะคะซึ่งถือว่าเป็นความผิดตามมาตราสาม
ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา
ความผิดก็คือทอดทิ้งเด็กอายุไม่เกินเก้าปี
ทำให้เด็กปราศจากผู้ดูแลมีโทษจำคุกไม่เกินสามปีค่ะ
โทษปรับไม่เกินหกพันบาทค่ะ
ตอนนี้ตำรวจบอกว่ารวบรวมพยานหลักฐานอยู่นะคะ
แล้วก็จะออกหมายเรียกแม่เด็กมารับทราบข้อกล่าวหา
ถ้ายังไม่มาก็จะเป็นไปตามขั้นตอนว่าอาจจะมีการออกหมายจับต่อไปนะคะ
คือสิ่งที่น่าเป็นห่วง มากกว่าการนำตัวมาดำเนินคดีเนี่ยนะ
ก็คือเรื่องอาการของคนที่เป็นแม่ด้วย
คือลูกเนี่ยถึงมือหมอเรียบร้อยแล้วมีคนมาดงมาดูเรียบร้อยแล้ว

คือมันไม่ใช่ว่าคลอดเสร็จแล้วก็จะแข็งแรงปลอดภัยทันทีนะ
ใช่ค่ะแล้วก็ลูกจริงแล้วนอกจากเด็กที่ถูกทิ้ง
มีลูกอีกตั้งสี่คนที่แบบเธอแบบทิ้งไปเลยอย่างนี้
แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือไอ้ผู้ชายพวกนั้นน่ะค่ะ
ไม่รู้คนไหนเป็นพ่อเด็กเนี่ย
คือมันไม่ออกมารับผิดชอบอะไรกันบ้างเลยเหรอใช่ไหม
ปล่อยให้ผู้หญิงเขาท้องแล้วก็ต้องคลอดลูกแล้วก็ทิ้งไว้อย่างนี้นะครับ